สิบตำรวจโทไปไปง้อร้อยโท

ร้อยโททำงานอยู่โรงพยาบาลภูมิพล

ไม่ออกมาปืนลั่นหน้าโรงพยาบาลเลยครับคุณผู้ชมครับ

เอาไปดูสิบตำรวจโทนายหนึ่งครับ

เป็นผบหมู่หน่วยปฏิบัติการพิเศษสพจะแนะจังหวัดนราธิวาสนะ
ถูกตำรวจสนสายไหมเนี่ยนะครับเข้าควบคุมตัวแล้วยึดของกลางเป็นปืนกึ่งออโตเมติกขนาดเก้ามิลลิเมตร

เป็นทหารนะฮะทหารร้อยโท นะร้อยโทเป็นพยาบาลอยู่โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชกรมแพทย์ทหารอากาศกรุงเทพมหานคร
เห็นเหตุการณ์ลุงเต่าเล่าบอกว่าโอ้ยลุงเห็นแล้ว
แต่งตัวเหมือนคนทั่วไปมาชุดปรายเวทอะ
แต่ท่าทางเนี่ยแปลกไหมไม่แปลก

จากนั้นนะตำรวจนำสิบตำรวจโทนายนี้

ก็มีญาติของผู้ก่อเหตุแล้วก็แฟนของผู้ก่อเหตุ
เขาก็มาที่โรงพักด้วย

เพราะว่าเดี๋ยวกลัวจะกระทบถึงงานที่ทำกันอยู่
ตำรวจใช้เวลาสอบสวนนานกว่าแปดชั่วโมง

นานกว่าแปดชั่วโมงจากนั้นผู้ก่อเหตุนะ
ก็เดินออกจากห้องสอบสวนมาสีหน้าเคร่งเครียดเลย

พี่พี่พี่พี่ผมไม่สะดวกคุยครับ ผมไม่สะดวกคุยครับ

ขณะที่ตำรวจเปิดเผยบอกว่าสาเหตุเอานักข่าวมาฟังทางนี้มา
เดี๋ยวตำรวจให้ข้อมูล

ผู้ก่อเหตุตั้งใจจะมาง้อขอคืนดี
นะนะครับกับเนี่ยแฟนนุ่มเป็นทหารยศร้อยโทอยู่

ตอนแรกว่าจะยิงแล้วเปลี่ยนใจ
เปลี่ยนใจเอาปืนชี้ลงพื้นจังหวะนั้นปืนมันลั่นฮะ
เขาบอกปืนมันลั่น เออตำรวจแจ้งข้อหา เหรอ
พกปืนไปในที่สาธารณะและดำเนินคดีกันไปครับ